ร้องได้ รอพี่ก่อนขอวอน
น้อง อย่าให้พี่มองพระน้อ
รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ
ส่วนพี่สิเพ้อ คิดถึง อย่างแรง เอาละครับอ้าวมีมายืนตรงกลางนี่นะครับแหมลูกคอนี่เรียกว่าต้องขึ้นลิฟต์กันไรทีเดียว
ยวหลายชั้นเหลือเกิน ขยี้กันมือขาดเลยนะลูกคอเนี่ยแรกๆนี่ก็ยังระ
ระวังอยู่กลัวว่าจะผิดนงผิดเนื้อเพราะท่อนสุดท้ายเนี่ยแหม่ไหนมันก็สุดท้ายแล้วนะเอาสักหน่อยนึง
มีความสุขนะเวลาร้องเพลงเนี่ยใช่ไหมคะบิว รู้สึกยังไงรู้สึกเป็นตัวของตัวเองรู้สึกยังไงลูก ครับ

แล้วมันสนุกครับมันไม่มันแบบว่ามันมาโชว์
การร้องเพลงคนละคีย์กับดนตรีได้ตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่มีวอกแวกเลย
ถือยากมากนะ ถ้าผ่านได้นี่นะครับเพลงหน้าเพลงเป้าหมายแล้วเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับก็ถือว่า ทำได้ดีทีเดียวนะครับ ยากสิคะ
ครอบครัวก็เป็นกำลังใจคอยลุ้นกันด้วยนะครับมาเฉลยกันเลยนะครับ
และเพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
บิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ร้อง
ร้อง

ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ร้าน

ร้องได้ให้ร้าน

ให้ล้าน
เก่งมากค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับราคาสี่หมื่น
จากเพลงของคุณนพพรเมืองสุทัน
จากเพลงของคุณนบพรเมืองสุพรรณ

เงินเนี่ยถ้าได้มาไม่ว่าจะตามเป้าหรือไม่ตามเป้า

ซื้ออะไรให้น้องซี
ระหว่างขนมกับของเล่นจะซื้ออะไรให้

ของเล่นมันอาจจะพังได้ครับ
แต่ซื้อขนมมันก็ยังได้ทาน ครับมันก็ยังได้อิ่มนะครับ อ๋อยังได้อิ่ม คุณป้าแตรเป็นคุณป้าของใครคะ น้องซี
เขาไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ
แม่เขาเป็นโรคลมชักพ่อก็ทำงานคนเดียว
เขาก็เลยไปเลี้ยงลูกคนเล็กอยู่ต่างจังหวัด
เขาเลี้ยงสองคนไม่ไหวก็เลยรับเลี้ยงหลานคนนี้ไว้เองค่ะ

นี่เขาไม่เจอพ่อแม่เขามานานเท่าไหร่แล้วฮะ

เป็นปีก็ถือว่าไม่ค่อยได้มาส่งเงินมาให้บ้างไหม
ไม่เคยค่ะ เพราะว่าเขาทำงานคนเดียวค่ะ

ณตอนนี้ก็เท่ากับว่าป้าแตรเป็นผู้อุปการะ
น้องซีอย่างเต็มภาคภูมิก็คือเรียกได้ว่าเทียบได้ว่าเป็นคุณแม่เลย
คือทางนู้นเขาก็ไม่ได้มาอะไรแล้วล่ะเขาก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ลูกอีกคนนึงว่าอย่างนั้น
ทีนี้ป้าแตรมีแฟนไหม?

โอ้ก็ต้องตบมือให้ป้าแตเหมือนกันนะ
พอดีลูกสาวเรียนจบแล้วค่ะ

เหลือแต่ลูกชายกำลังเรียนอยู่นะคะ
บิวเขาพูดถึงน้องซีเห็นป้าแตบางทีมีน้ำตาทำไมอะ
เพราะว่าดูรายการแล้วเห็นภาพของชีวิตคนอื่นแล้วมานึกถึงชีวิตตัวเองแล้วสงสารหลาน

ทีนี้ตัวบิวเองเนี่ยเขาดีกับน้องซีไหมคะในสายตาของป้าแตร

เขาอยู่บ้านติดกันเขากลับจากโรงเรียนเขาก็มาเล่นมาหาเพราะว่าลูกชายก็เรียนอยู่ห้องเดียวกันเขาก็เลยมาหาด้วยกันหมดเลย
ลูกชายป้าแตอยู่ห้องเดียวกับน้องบิว

เขาห่วงใหญ่หลานเราดีไหมคะสำหรับตัวน้อง

ทีนี้ในตัวของน้องซีเองค่าใช้จ่ายที่ป้าแตจะต้องดูแลนี่มีอะไรบ้างคะ
มีแพมเพิร์ตเพราะว่าเขาต้องใส่แพมเพิร์ตตลอดชีวิต
เพราะว่าไม่สามารถบอกได้ว่าจะฉี่
จะฉี่จะถ่ายตอนไหนเขาไม่บอกเลย

เท่าที่ทราบมาเห็นบอกว่า น้องซีเนี่ยต้องผ่า ลูกอันทะไปหนึ่งหนึ่งใบ

ก็เลยไม่สามารถจะอั้นฉี่ได้
ตรงหัวนี่เห็นมีรอยนี่ทำอะไรมา ค่ะ

ฝังท่อเพราะว่าน้ำท่วมหัวสมองค่ะ
ฝังท่อแล้วช่วยอะไรได้คะป้าแต่

เมื่อก่อนนี้ไปบ่อยค่ะ เดี๋ยวนี้หมอนัด เพราะว่าเขาค่อยยังชั่วขึ้นหมอนัดหกเดือนครั้งหนึ่ง บางทีหมอตาก็นัดสามเดือนครั้งหนึ่ง
น้องเขาเนี่ยมีอาการที่ผิดปกติอะไรบ้างครับหนึ่งคือน้ำในสมอง
น้ำใน สมองแล้วก็ไขกระดูกสันหลัง ไหลออกมาค่ะออก

ที่เท้าค่ะขาไม่มีแรง
ไม่มีแรงไม่สามารถเดินได้

ค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยจะต้องดูแลอะไรเขาบ้างคะป้าแต

อาหารเดือนเดือนนึงเฉพาะเขาเนี่ยตกละกี่บาทคะ
ค่าอย่างอื่นไม่เท่าไหร่แต่ค่าแพมเพิร์สเดือนนึงอะสองห่อใหญ่ๆ

ตรงอื่นก็ยังพอโอเคแต่ตึงที่ตรงนี้
แล้วไม่ใช่ว่าน้องซีนี่เขาให้ป้าแตรดูแลอย่างเดียว
คุณพี่นุษย์กับลุงนิ่มก็ช่วยกันดูแล
เขาก็ช่วยตอนที่หนูไปทำงานค่ะ
ก็คือเลี้ยงให้ก็เหมือนลูกอีกคนนึงเลยสิฮะอย่างนี้
เขาไม่มีรถแม่ก็ไปแบบไปทำงานบ้านทำความสะอาดอะไรอย่างนี้
แม่เห็นตรงไหนแม่ก็เลยลองขอเข้ามาเขาไม่ได้ใช้แม่ก็มาขอให้น้องซี
เก่าๆทุกวันนี้ก็ยังใช้ ก็ยังมีรถ
พี่นุษย์เอาจริงถามกันแบบถ้าพอจะมีกินสักหน่อยนึงไม่มีหนี้มีฐานะหน่อยก็อยากจะเลี้ยงไหม
อยากเลี้ยงเขาเลี้ยงง่าย เขาอยู่ได้เขาว่ามีพี่บิวอะไรอยู่เงี้ยเขายิ่งอยู่ง่าย
อยู่กับหนูนี่จะต้องอาบน้ำแทบตลอดเวลาเพราะหนูจะเป็นคนทำความสะอาด
ทาปุกทาแป้งทำนู่นทำนี่อะไรให้เขากินอิ่มตลอด
ใช่ไหมใช่เปล่าใช่ครับ
อันนี้ทานข้าวเองได้ไหม ได้นะ ได้
ชอบทานขนมอะไรคะ ขนมเบื้อง ที่แม่ไปขายของมาแล้วเหลือมาแม่ก็จะมาให้เขา ของของโปรดของโปรดเลย ขนมเบื้อง ขนมของ คุณแม่นุช
จะกินอย่างอื่นไม่ได้นะคุณแม่นุษย์เลี้ยงต้องกินนมเบื้องนะ
ขนมเบื้องนมไข่นมอะไรอย่างนี้ก็กินได้หมดนมคงนมเค้กชอบ ค่ะ
รักแม่นุษย์ไหมครับซี รักไหมลูกรักไหมรัก

เดี๋ยวพี่บิวจะร้องอีกเพลงนึงเป็นเพลงที่ตั้งเป้าหมายไว้หกหมื่น
เงินที่เพื่อนยืมไปได้สำเร็จ

อีกเพลงนึงถึงเป้าหมายแล้ว สู้ๆพูดเลย นึกว่ามีไหม สู้ๆ นี่ พี่บิวร้องได้
มาถึงเพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่า หกหมื่น บาท เป็นเพลงเป้าหมายนะครับของนักสู้ชีวิตของเราถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่ มาเลยครับ
มีรีวิวประกอบเพลงอยู่ รีวิวจริงๆอินโทรตระการตาอีกแล้วเหมือนงานเปิดพิธี
เลี้ยงอบตนะฮะ เอาละครับนี่คือเพลงเป้าหมายของเราบิว เป็นยังไงบ้าง
เคยร้องครับ อ่า ตั้งแต่เพลงแรกมาจนถึงเพลงที่สี่เพลงนี้เป็นเพลงที่เขาเคยร้อง
ร้องเล่นเล่นหรือว่าร้องจริง ๆอ้าวร้องจริงๆด้วยโอ้โหร้องจริงๆครับ
เพลงนี้ก็กดดันไม่เยอะ ถ้าเกิดร้องได้ ครับ
ตามเป้าที่จะเอาไปใช้หนี้ให้แม่สี่หมื่นและเก็บไว้สองหมื่นไปทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำได้แน่ๆรอ
สร้างรอยยิ้มให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับ ค่ะ
หนี้สินที่ไม่ได้ต้องการให้เกิดขึ้นก็สามารถอันตฐานหายไปได้

เงิน สี่หมื่นห้าหมื่นที่เราไปค้ำอะไม่ใช่หนี้ของเราด้วยเป็นภาระเรา
ในคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ยแม่อธิบายให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันมันหายากขนาดไหน
ยากมากอะแม่กว่าจะไปทำได้ร้อยสองร้อยแม่ก็เหนื่อยแทบขาดใจอะต้องยกนู่นยกนี่
ล้างห้องน้ำเช็ดถูบ้านทำบ้านล้างบ้านเป็นตึกอาคารพาณิชย์อะไรแม่ก็ล้างหมดคนเดียว ครับ
ถ้าตรงกับเสาร์อาทิตย์บิวช่วย บิวก็ไปช่วยล้างช่วยถูช่วยขัด อืม แล้วนี่มันเป็นเงินก้อนอันนั้นเราพูดถึงแค่หาเช้ากินค่ำก็ใช้หมดไป
แต่ที่ได้จะมาเป็นก้อนสี่ห้าหมื่นเนี่ยยากมาก ยากมากจริง ยากมาก ยากมากจริง
งั้นบิวก็จะร้องเพลงนี้ค่ะแม่ แม่พูดอะไรกับบิวเขาสักหน่อยค่ะแม่ขาเขามาทำเพื่อแม่เลยค่ะ แม่รักลูกมากแม่ เหนื่อยแม่ก็ทนได้แต่ขอให้ลูกได้อิ่ม แค่นี้แม่ก็พอใจ สู้ๆค่ะ ครับ คุณพ่อล่ะคะ
ทำสิ่งดีๆลูกนะทำสิ่งดีๆเราทำดีความดีก็ตอบลูกเนาะ ให้ได้ลูกขอให้ได้ขอให้ได้นะลูก

นั่งอยู่ตรงนี้เห็นสายตาที่มองแสนภูมิใจ
บิวเองล่ะครับก่อนจะร้องมีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ไหม
ผมจะทำให้เต็มที่ครับแล้วจะปลดหนี้ให้แม่ให้ได้ครับ
เอาละ ถ้าอย่างนั้นเราก็ยินดีนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ตัวช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นนะครับจาก
บิวจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

สูดหายใจเข้าลึก และทบทวนเนื้อไปด้วย
เมื่อพร้อมแล้วพยักหน้าแล้วเราจะเริ่มเกมกัน

ที่สี่มูลค่า หกหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่
เพลงมาครับ
คนตายรักจริง

บอกหลอกให้
หญิง คนไหน
รักใคร รักจริง รักยิ่ง
คนตายใจดี
แม้น้องไม่เชื่อพี่
ดีแค่ไหน
องลองแต่งงาน
ดูก็ได้
เพื่อให้หายกังวล
วงปู่ทวดเหยียบใจ
ใจพี่ใสผ่องแผ้ว
เหมือนแก้วบน
มั่นใจ เถิดน้องเออไม่มอง
เมื่อรักคน ปากตาย
คนตายรักจริง
ข้าเป็นปอกหลอกกลิ้ง
หญิงเออคนไทย
ให้หลวงปู่ทวด
วัดช้างให้ ลงโทษได้ทันที
แม้น้องไม่เชื่อพี่ดี
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต